หมอไก่พพาธินีจะพาคุณผู้ชมเนี่ยไปสักการะ
สรีระสังขารหลวงพ่อพูลเกจิชื่อดังที่สังขารของเขา
ไม่เน่าเปื่อยพร้อมกับเรื่องราวเหนือธรรมชาติของกุมารทองคู่กายด้วย
ทั้งหมดนี้ติดตามได้ในช่วง พิกัด เฮง พิกัดเฮง
สวัสดีค่ะ พิกัดเฮงวันนี้นะคะ หมอไก่อยู่ที่วัดไผ่ล้อมจังหวัดนครปฐมค่ะ
เชื่อว่าสายมูแล้วก็สายบุญนะคะน่าจะรู้จักวัดนี้เป็นอย่างดีค่ะ
เพราะว่าที่วัดนี้นะคะมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ให้เรากราบไหว้ขอพรกันเยอะแยะมากมายเลยค่ะ
และในวันนี้นะคะห้ามพลาดชมพิกัดเฮงเด็ดขาดเลยค่ะ
ขอพรแล้วปังแน่ตามหมอไก่มาขอพรเลยค่ะ
เมื่อมาถึงที่วัดนี้นะคะสิ่งศักดิ์สิทธิ์แรกเลยค่ะ
ที่เราจะต้องมาไหว้ขอพรนะคะนั่นก็คือสังขารขององค์หลวงพ่อพูนค่ะ
ซึ่งองค์หลวงพ่อพูนนี่ค่ะถือว่าเป็นพระเกจิอาจารย์
ที่มีชื่อเสียงในอันดับต้นๆของประเทศไทยเลยนะคะ
ซึ่งท่านค่ะได้มรณภาพไปตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด แล้วนะคะ
แต่คุณผู้ชมคะเกิดปฏิหารขึ้นค่ะ
เพราะว่าสังขารขององค์หลวงพ่อพูนอยู่ในสภาพเดิม
ไม่มีการเน่าเปื่อยนะคะอย่างที่เราเห็นในภาพนี้เลยค่ะ
ยังค่ะคุณผู้ชม ปาฏิหาริย์ยังไม่หมดแค่นั้นนะคะ
เมื่อวันที่ เจ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะคะ

มีการทำพิธีเปลี่ยนผ้าครองให้กับองค์หลวงพ่อพูนค่ะ

สังขารที่ไม่เน่าไม่เปื่อยขององค์หลวงพ่อพูนค่ะ
มีบริเวณหัวไหล่กลายเป็นสีทองค่ะ

เล็บมือและเล็บเท้าขององค์หลวงพ่อพูนเนี่ย
ยังงอกเหมือนกับมีชีวิตปกติเลยค่ะ

ศรัทธาในองค์หลวงพ่อครับ

ซึ่งเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์คู่กายขององค์หลวงพ่อพูนเลยค่ะ

ที่เป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์คู่กายขององค์หลวงพ่อพูนเลยค่ะ
ก็คือกุมารทองสมบัติค่ะ
กุมารทองสมบัติค่ะอยู่กับหลวงพ่อพูนนะคะ
ตั้งแต่สมัยที่หลวงพ่อท่านยังหนุ่มเลยค่ะ

ในช่วงที่มีการเคลื่อนย้ายองค์กุมารทององค์นี้ค่ะ

ชาวบ้านค่ะมีการยกแต่ยกยังไง

แต่พอองค์หลวงพ่อค่ะมีการมาแตะบ่าที่กุมารทององค์นี้
ปรากฏว่าชาวบ้านก็ทำการยกกุมารองค์นี้ขึ้นค่ะ
แล้วก็มีการได้ย้ายมาไว้ที่วัดไผ่ล้อมแห่งนี้ค่ะ
กุมารทองสมบัติองค์นี้นะคะมีชื่อเสียงมากเลยค่ะ
ในเรื่องของการบันดาลเกี่ยวกับเรื่องของโชคลาภแล้วก็เงินทองค่ะ
คุณผู้ชมคะหมอไก่สังเกตเห็นว่าที่นี่ค่ะ
มีกุมารทององค์เล็กจำนวนมากเลย
แต่ไม่แน่ใจว่าทำไมถึงต้องมีกุมารทองเยอะแยะมากมายแบบนี้
เดี๋ยวเราต้องไปถามผู้รู้กันค่ะตามหมอไก่มาเลยค่ะ
และในวันนี้นะคะผู้ที่จะมาไขความลับเกี่ยวกับเรื่องของกุมารทองด้านหลังนี้นะคะ
ก็คือพี่โอลูกศิษย์วัดไผลล้อมค่ะ

ทำไมที่นี่ถึงมีกุมารทองเยอะแยะมากมายแบบนี้คะพี่
กุมารทองที่เยอะแยะนี่คือกุมารทองที่เขาเลี้ยงไม่ได้
เขามีประสบการณ์แล้วคนที่บ้านกลัว
พอกลัวปุ๊บก็เลยเอามาฝากที่วัดไผ่ล้อมเลี้ยง

พี่คะแล้วแบบนี้มีกุมารทองเยอะแยะมากมายแบบนี้ค่ะ
เด็ดๆ เลยนะ โดยเฉพาะเด็กๆเด็กๆเนี่ย อ่าเด็ดๆเลยค่ะ
พอเห็นรถเขามาเล่นปุ๊บผมอยู่ที่วัดไผลล้อมมาเป็นสิบสิบปี
พอพูดถึงองค์หลวงพ่อพูนนะคะแล้วก็กุมารทองสมบัติค่ะ
ถ้าไม่ไปจุดนี้นะคะก็เหมือนกับมาไม่ถึงวัดไผ่ล้อมค่ะ
สำหรับวันนี้นะคะต้องขอขอบคุณข้อมูลดีๆจากพี่โอค่ะ

ทำอาชีพค้าขายครับก็เลยต้องมีเครื่องยึดเหนียวจิตใจ
แล้วก็มากราบไหว้ขอพรน้องสมบัติก็ได้อย่างที่หวังนะครับ
เวลาค้าขายอะไรมันก็เหมือนอะไรง่ายขึ้นลูกค้าก็เยอะขึ้นนะครับ
บางเดือนมันเงียบแต่เราขายดีอะไรประมาณนี้ครับ
ตอนนี้ก็มีอยู่สององค์ที่ติดตัวตลอดครับ
และอีกจุดที่หมอไก่ว่าถึงนะคะ
ก็คือนี่เลยค่ะซุ้มบูชาวัตถุมงคลนะคะ

ใช่ครับก็ต้องบอกว่านี่เป็นเพียงส่วนหนึ่ง

แล้วอยากจะทราบอะค่ะว่ารุ่นไหนอะค่ะที่แบบเคยเกิดปาฏิหาริย์
ก็ต้องบอกว่าที่หยิบมาให้ชมเนี่ยก็คือมีปาฏิหาริย์ทั้งหมด
ไม่ว่าจะเป็นอย่างเช่นกุมารทองสมบัตินะครับ
แล้วก็หนุมานพระ ขุนแผนหรือว่าจะเป็นท้าวเวสสุวรรณ ค่ะ
วัดไผ่ล้อมพูดถึงก็ต้องกุมารสมบัติเลยนะครับ
นี่คือสิ่งที่เป็นของมีชื่อของ ขึ้นชื่อของทางวัดเลย ค่ะ
กุมารองค์นี้มีอยู่องค์เดียวเลยมีความพิเศษยังไงหรือเปล่าคะ
กุมารองค์นี้นะครับที่วันนี้ให้ชมนี่คือ

เนื้อมวลสารเรียกว่าดินเจ็ดป่าช้า
อันนี้เป็นรุ่นปี สองห้าสี่หก นะครับที่หลวงพ่อพูนท่านได้ปลุกเสก ค่ะ

ทั้งหมดคือเรื่องราวพิกัดเฮงของเราในวันนี้ค่ะ
สัปดาห์หน้าหมอไก่จะพาไปเฮงต่อที่ไหน

นะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
ขอบคุณหมอไก่พอพาทินีด้วยนะคะ สัปดาห์หน้าหมอไก่จะพาไปดูพิกัดเฮงที่ไหน
เรื่องราวความศักดิ์สิทธิ์อะไรรอติดตามนะจ๊ะ